เห็นว่าจะเลิกดีเข้าสู่ประตูวิวากันปีหน้าใช่ไหม
คู่รักยุคเก้าสิบนี่เขาไปลองชุดแต่งงแต่งงานกันหลายต่อหลายชุดเลยค่ะ
ทั้งชุดไทยชุดราตรียาวที่พี่ปลาเขาจัดให้มาเต็มที่เลยนะคะ
ไว้จัดเต็มสุดเจ้าตัวเนี่ยดีใจแล้วก็เป็นปลื้มสุดเลย
ในขณะที่ว่าที่เจ้าบ่าวก็แฮปปี้มาก
เมื่อในที่สุดก็สามารถใส่ชุดไทยได้เหมาะกับบุคลิกของตัวเองสักที
เพราะก่อนหน้านี้พี่กวางเขาบอกว่าเขากลัวมากนะกับชุดไทย
แต่ว่าคนนี้ไม่รู้ยังไงงานวันเกิดดิวอลิสลาค่ะคุณผู้ชม
ไปส่องดูตูมตามกับแอร์พันธรินแอมเนี่ย ใช่ แอร์พันธิลา

ก็เลยแบบว่าเป็นที่มาของการจีบกันนะคะ

ก็มาเป็นเนี่ยแอร์ ไม่รู้จริงหรือเปล่า เนาะ ไม่ก่อน สาว ลาวปุ๊บมีข่าวกับน้องนับตังแวบหนึ่ง

แล้วก็นี่มากับแอร์อีก มีนับตังค์ด้วยเหรอนี่เพิ่งรู้

ก็เดี๋ยวรอเจาะไมค์สัมภาษณ์ละกันค่ะ
แต่มาดูที่กองนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้ไปกองมานะคะกองละคร

ช่วงนี้หมากหนีเที่ยวบ่อยไม่ไปไหนนะไปเที่ยวป่า

มีแบบว่าตกลงตกลมอะไรนะก็ทรงแซวกันด้วย
ไปฟังคิมเบอร์รี่พูดถึงหวานใจหมากที่แบบว่าแอบหนีเที่ยวหรือเปล่านะ

เขาชอบซึ่งแบบ เออแบบพี่แพร่ก็ส่งมาบอกว่า เนี่ยเอ็นดูนางด้วย
คิดว่าแบบเออสมน้ำหน้านางเนอะคือนางอะทำให้ดูเหมือนแบบโอ๊ยเนี่ยติดลมนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย

คนละเวลากันแทบจะไม่ได้คุยกันเลยตอนที่ไปลอนดอน
คิมเชื่อว่าพี่ทุกคนก็น่าจะเป็นสายตาให้คิมอยู่แล้ว
มีนักสืบทั่วประเทศไทยเลยนะคะ

เห็นไหมมีนักสืบทั่วประเทศอีกคู่หนึ่งก็หวานคุณก๊อฟเห็นไหมคะ
ตอนนี้มีแฟนชื่อขวัญแต่คนละขวัญอุสามณีนะ
ก็ไปเที่ยวด้วยกันมาเหมือนกันก็สวีทนะคะ
ทำงานหนักขนาดไหนก็ยังว่างซะละเกินนะคะ

ก็มีไปเที่ยวมาครับ
ไม่ไม่ได้ไม่อยากพูดแต่ว่าก็แบบว่าคือ
เขาเรียกว่าไงอะ เออนั่นแหละปกติ

อยากให้คนแบบโฟกัสเรื่องงานกับบ้างอย่างนี้ครับ
นะคะชื่อมันก็ติดติดกันนิดนึงนะคะ